บ้านเราเนี่ยมันมีหลากหลายฤดูการที่ผักมันจะออกตามฤดูใช่ไหม
แต่บอกเลยว่าที่นี่ปราจีนบุรี
ชาวบ้านเกษตรกรเขายิ้มแก้มปลิเลยเพราะว่าสะดาวที่ปลูกออกแล้วจ้า

ดูสมุนไพรเป็นยาด้วย
ช่วงนี้สะดาวมันออกเก็บขายกันแทบไม่ทันเลย
มาในพื้นที่บ้านคลองยาทันในนะคะ
หมู่ที่สามตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
วันนี้เจ้าของสวนสะดาวมันถวายพันขาวผ่อง
คุณชายาพากำเนิดสามปลูกสะดาวไว้พื้นที่สิบเจ็ดไร่นะ
เขานำแรงงานชาวบ้านมาทำการเก็บสะเดาที่มันกำลังออก
เพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอืม
คือวิธีการทำสะดาวมันทวายให้มันออกดอกนอกฤดูกาลนะคะ
คือถ้ามันออกนอกฤดูกาลมันจะทำให้รายได้ดี
ใช่ไหมคะทำได้ด้วยการใส่น้ำหมักชีวภาพ
และสลับกับการฉีดสารกระตุ้นเปิดตาดอกด้วยเครื่องดื่มชูกำลังผสมผงชูรส
ดิฉันว่าหลายคนทำสูตรนี้บ้านที่ฉันทำสูตรนี้เหมือนกัน
แล้วก็ฉีดพ่นให้มันโชคเลยทุกสามวันจนสะเดาเนี่ยเริ่มเปิดตาดอกภายในสิบวัน
พร้อมเก็บขายให้พ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงสวนเลยคุณ
ใบตองคุณชิสาดู ดกมากน่ากินมาก
เห็นแบบนี้แล้วมันรู้สึกแบบแจ๊บปาก
อยากเอาไปลวกอยากได้แบบน้ำปลาหวาน
คือสำหรับสะเดาเนี่ยนะจะออกนอกฤดูในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนนี่แหละของทุกปี
แล้วเขาจะขายสะดาวสดเนี่ยวันละนะต่อวันคือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
คือราคามันดีจริงสะเดาเพราะเราซื้อกำหนึ่งแปดสิบบาทแล้วนะ
เห็นไอ้เม็ดแบบนั้นแล้วมันมันปากจริง
เคี้ยวมันแบบกรึบอะเก็บขายทุกวันนะคะวันละนะห้าร้อยกิโลกรัมคุณ

เพราะฉะนั้นพอมันออกนอกฤดูราคามันจะสูง
แล้วบอกเลยว่าเวลาดิฉันเห็นสะดาวแล้วแบบช่วงนี้มันไม่มีกินอะ

มันก็เลยทำให้นั่นแหละความต้องการของคนมันก็มีกำลังซื้อก็ซื้อไป
สอบถามได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้น
เอาไว้ให้สำหรับใครที่สนใจอยากจะรับซื้อสะเดาไปเยอะอย่างนี้
หรือว่าลองเอาเทคนิคของคุณพี่เขาไปปรับใช้กับสวนสะดาวตัวเองดูก็ได้
อันนี้สะเดามันเนี่ยสะเดามันสะเดามันทวาย
แต่บางที่อาจจะขมไปหน่อยแต่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ